มีที่นี่ที่เดียวจริงเราจะรายงานข่าวแบบนี้ไปจนกว่ามันจะหายไปนะคะ
เรื่องของสายเคเบิ้ลสายไฟสายโทรศัพท์ต่าง
ที่มันห้อยระยงระยางลงมาจนก่อให้เกิดอุบัติเหตุ

มีอีกแล้วค่ะมีสองเหตุการณ์ด้วยกันไปดูที่สมุทรปราการกันก่อนเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรประการได้รับแจ้งมาว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ถูกสายเคเบิลเกี่ยวล้มในซอยท้ายบ้านสี่สิบที่ตำบลปากน้ำ
ก็รีบไปตรวจสอบนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย
ไปพร้อมกับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะ
ไปถึงก็เจอมอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่
กระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีสายเคเบิ้ลพันอยู่
แล้วใกล้กันนี่เลยค่ะผู้บาดเจ็บที่ว่าปิดหน้าปิดจมูก

เป็นนางจุธามาแท่นทองอายุยี่สิบสองปี
แล้วก็มีนางสาวมณฑาทิพย์แท่นทองวัยสิบหกปี
เด็กชายธนาวัฒน์แท่นทองสามขวบ
เด็กชายธนาทิพย์สุริยะหกเดือน
ทุกคนมีแผลถลอกตามใบหน้าร่างกายกันครบถ้วนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบประถมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาล

เธอเล่าบอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกกับหลานออกจากบ้านไปซื้อข้าวที่ปากซอยค่ะ

พอถึงจุดเกิดเหตุมันค่อนข้างมืด
แล้วเธอก็ไม่เห็นเลยว่ามีสายเคเบิลเนี่ยห้อยลงมาขวางถนนอยู่
แล้วไอ้สายเคเบิลอันนี้ก็ไปเกี่ยวเข้ากับกระจกมองข้างฝั่งซ้าย
แล้วก็เกี่ยวคอของเธอด้วย

โอ้โหเจ็บด้วยนะคะเนี่ยตัวเล็กเนี่ย

สายไฟมันเกี่ยวเกี่ยวเข้าคอคือ

แล้วพอขี่มาสายไฟมันเข้าที่คอ แล้วก็เกี่ยวลง

มากับลูกค่ะแล้วก็น้องแล้วก็หลานคน
สี่คนค่ะเด็กสองผู้ใหญ่สอง
มันเป็นอย่างนี้ประจำหรือยังไงครับ?

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้
จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะคะ

แล้วก็ร่วงลงมาจากเสาไฟฟ้า
จังหวะนั้นดันมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาพอดี
สายโทรศัพท์เนี่ยเกี่ยวคอคนขี่เลยนะคะล้มคว่ำอีกเหมือนกันบาดเจ็บกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนตลาดบ้านหินกองตลาดบ้านห้วยทรายที่อำเภอหนองแคค่ะ
ตำรวจสพนแคร์ก็ลงพื้นที่ไปเจอผู้บาดเจ็บแล้วก็นี่เลยนะคะ
ล้มคว่ำเลยค่ะส่วนผู้บาดเจ็บคือนางสาวเรืองรำไพพิมพันธ์วัยสามสิบห้าปี
มีแผลที่คอแล้วก็รอยถลอกตามแขนขาด้วยนางสาวเรืองรำไพบอกว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากห้องพักจะไปธุระที่ตลาดน้องแคร์
ก็ขี่มาตามถนนดีดีแล้วค่ะแล้วก็อย่างว่าทางมันมืดอะเนาะ
มองไม่เห็นพอถึงจุดเกิดเหตุอยู่อยู่เนี่ย
รู้สึกว่าร่างถูกกระชากตกลงมาจากรถ
มารู้อีกทีก็คืออีสายเคเบิลโทรศัพท์เนี่ย
มันเกี่ยวคอเธอไว้ค่ะนอกจากนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไป
ก็ไปเจอสายโทรศัพท์ขาดแล้วก็มีพลาสติก
แท่งสีแดงติดอยู่กับสายโทรศัพท์ด้วย
แล้วก็มีการประสานไปยังเจ้าของสายโทรศัพท์
ให้มาตรวจสอบแล้วก็เพื่อจะสอบสวนดำเนินคดีด้วย

แบบนี้นี่คนขี่รถมาเฉยนี่อันตรายไม่รู้ว่าจะโดนเข้าเมื่อไหร่
คือจริงถ้าเดินไปเจอที่ไหนห้อยอยู่ก็

หรือว่าติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาจัดการเลยดีกว่าไหม

จนกว่าแบบไม่ใช่ว่าคนล้มรถล้มก่อนอะไรแบบนี้นะคะ